ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญ
นะคะกับหนุ่มนุ๊กสุดหล่อนะคะนุ๊กธนดลของเราเนี่ยแหละค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นบุญมหาบุญจริงนะคะ
และอยากให้แม่เอฟซีตั้งใจฟังให้ดีนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะน้องบอกกับพี่รถเบ้นมานะคะ
ว่ากำลังจะมีอีกหนึ่งโปรเจคที่สำคัญมาก
นั่นก็คือการสร้างเมนให้กับวัดป่ารัตนเกษมหรือว่าวัดสารแดงนี่แหละค่ะ

แล้วก็เป็นวัดที่น้องเนี่ยไปทำบุญวันเกิดกับแฟนคลับมาก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะยังขาดเมนอยู่ทางหนุ่มนุ๊กแล้วก็น้องปลาย
ก็เลยมาคุยกันว่าเออเราก็ต้องแบบสร้างให้วัดดีไหม
ท้ายที่สุดก็ตกผลึกแล้วนะคะก็จะสร้างให้จริงด้วยค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะเวลาทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จคู่กับเพื่อนซีปลายนะคะ

แล้วก็นำเงินทิพย์เนี่ยค่ะของแฟนที่ให้จากหน้าเวทีนะคะ
สะสมเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ต่าง
หรือว่าถ้าใครอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ
ก็สามารถติดต่อไปได้ที่นุ๊กธนดลคนโก้คนนี้ได้เลยค่ะ

พี่แต้มที่ที่พาไปทำบุญอยู่วัดสารแดง

เขาก็ซื้อที่ไว้ที่หนึ่งอยู่หน้าวัด

เพราะว่าหมู่บ้านนั้นยังไม่มีเมรุเลย
อย่างนุกไปการที่จะสร้างเมรุ
การที่สร้างเมนส่งคนขึ้นสวรรค์เนี่ย มันไม่ธรรมดา

เดี๋ยวทุกคอนเสิร์ตต่อจากนี้นุ๊กกับปายจะวางกล่องไว้
นุโมทนาบุญด้วยนะคะน่ารักแบบนี้ทั้งนุ๊กทั้งปายถึงได้ดังไงเธอ